คุณผู้ชมคะเดือนหน้า สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ
และในทุกปีค่ะทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
เขาจะมีการจัดงานวันแม่ขึ้น
ซึ่งในปีนี้นะคะก็มีทั้งนักร้องศิลปินหลายต่อหลายคนได้รับเลือกให้เป็น
และยังได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัลลูกกระตันยูกะตะเวทีอย่างสูง
แม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเดือนหน้านะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเต๋าภูสินนัทนัทรัฐและมะปางวิราการ
ซึ่งทั้งสามคนเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมาก
โดยเฉพาะหนุ่มนัทนัทรัฐนะคะที่คอยดูแลคุณพ่อคุณแม่
ที่ตอนนี้กำลังป่วยอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ใครที่มาอยู่ในสถานการณ์ผมนะตอนนั้นมันก็ต้องทำเหมือนผมนั่นแหละ
คือแบบมันถ้าพ่อแม่ทั้งคู่ป่วยแล้วแบบเราก็เป็นลูกคนเดียวอย่างนี้
เราก็มันก็มันก็ต้องถอนตัวจากละครมาดูแลมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ก็นัททำดีมาก
ก็ปกติแหละครับก็ขอบคุณมากครับก็ภูมิใจมาก
เพราะจริงแล้วแม่ปางสุดยอดมากในการเลี้ยงดูในการที่เป็นแบบอย่าง
ใครที่อาจจะเขินอายไม่เคยบอกรักไม่เคยกอดเคยหอมนะครับ
ร้อยหกสิบห้า วันวันแม่แห่งชาตินะครับนำดอกมะลินะครับ
ของสภาสังคมสงเคราะห์ก็ได้นะครับไปบอกรักท่านเนาะ
ท่านจะได้มีกำลังใจให้ซึ่งกันและกันกอดท่านครั้งหนึ่งเนี่ย
ผมคิดว่าพลังเราจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ